ที่ แปด ของเทศกาลถือศีลกินเจนะคะ ที่ศาลเจ้าลิพกตัวจังหวัดชุมพร

ก็มีพิธีดวงประทีปแล้วก็ลอยกระทงในการสะดอกเคราะห
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายแล้วก็ขอพรกับเทพเจ้า

เราไปติดตามบรรยากาศได้ทั้งหมดจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
พิธีดวงประทีปสะดอกเคราะห์หรือฮุกตวงโผเจียว
และบูชาดาวนพเคราะห์เสริมดวงแก้ปีชง
ของสารเจ้าลิฟต์ฮกตัวจังหวัดชุมพร
เป็นพิธีที่จัดขึ้นแห่งเดียวในช่วงเทศกาลถือศิลป์กินเจ
โดยนำเอาความเชื่อศาสตร์ของเต๋ากับพุทธมหาญาณรวมกัน
เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีหรือสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต
จริงสารเจ้าลิพกตัวก็ก่อตั้งมาสี่สิบกว่าปีแล้วครับ
พิธีกรรมต่างก็เป็นพิธีกรรมแบบโบราณทั้งหมดนะฮะ

ซึ่งจังหวัดเรามีแต่แห่งเดียวในประเทศไทย

ก็อยากเชิญชวนว่าสมาชิกเจทุกท่าน

ของลุงเจริบตัวจังหวัดชุมพรครับผม
พิธีกรรมเริ่มด้วยการอัญเชิญเทพเจ้าประทับทรง
จากนั้นก็สวดมนต์จีนบูชาเทพเจ้า
เสร็จแล้วตั้งขบวนประกอบด้วยคณะดนตรีโมโหรีจีน

และเกี้ยวหลวงปู่ไต่ฮงจัวซือ
จากนั้นนายเลิศพรชัยชัยฤทธิ์

ถือโคมประทีบเดินไปยังท่าน้ำแม่น้ำชุมพร
เมื่อถึงแล้วก็เริ่มสวดปักเต้าเก่ง
และสวดขอพรจากองค์นำซิงปักเต้า

จะอ่านรายชื่อผู้ที่ถือศีลกินเจ

เสร็จแล้วก็ข้ามสะพานเงินสะพานทอง

เป่าสิ่งไม่ดีหรือสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิต
จากนั้นทุกคนจะเดินทางกลับไปที่สารเจ้าลิฟต์หกตัวอีกครั้ง

ถือว่าช่วงนี้เป็นเวลาดีเป็นช่วงเวลาแห่งการรับทรัพย์

และในพิธีนี้ได้เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป
ที่ไม่ได้ถือศีลกินเจร่วมเข้าพิธีได้ด้วย
อกจากนี้ยังมีพิธีลอยกระทงสะดอกเคราะห์

นำกระทงใหญ่เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร

ภายในมีทูบเทียนบูชาองค์เทพเจ้ากิวอองฮุโจ้
เพื่อสะดอกเคราะห์และขอพรให้อยู่เย็นเป็นสุข
ตามด้วยคณะผู้ที่ถือศิลป์กินเจ

ร่วมในขบวนแห่ไปที่แม่น้ำชุมพร
เมื่อถึงท่าน้ำจะมีพิธีสวดนำสิงปักเต้า
เป็นการสวดเพื่อเสริมดวงชะตาให้เทพเจ้าคุ้มครอง

และให้พรคนที่ร่วมถือศีลกินเจในปีนี้
จากนั้นจะลอยกระทงในแม่น้ำชุมพร

สิ่งไม่ดีต่างไปกับแม่น้ำ
ถือเป็นพิธีกรรมสำคัญแบบโบราณ

ที่ชาวชุมพรรักษาไว้จนถึงปัจจุบัน ยุทธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน